เธอสวยเธอเป็นนางฟ้าบนเครื่องบินนะครับ
ชื่อน้ำฝนสิริกุลเป็นแอร์โฮสเตจ
และเธอเคยร้องเพลงฉ่อยบนเครื่อง
คลิปที่เธอร้องเพลงฉ่อยถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลเยอะมาก
เธอจึง บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ
การที่ใครอยากจะเป็นแอร์สามารถปรึกษาเธอได้

ติดตามได้จากรายงานของคุณจิรภาสุริสุขได้เลยครับ
ของมาขาย กระเป๋าใบนี้อย่าหาว่าเล็ก ทั้งผู้ใหญ่และเด็กแล้วก็สะพายได้
เพียงแค่รูดซิปแล้วกางออกมาอะสอดแขนซ้ายขวาและสะพายไป
กฐินถัดมาคือหมอนผ้าห่มอันนุ่มนุ่มน่าชมมาห่มได้หนุนได้
เสียงหวานขับกล่อมเพลงฉ่อยเพลงพื้นบ้านแบบดั้งเดิม
จากพนักงานต้อนรับสาวสวย น้ำฝนสิริกุล ขณะให้บริการบนเครื่องบิน
กลายเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ตามโซเชียลมีเดียกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง
ทำให้สาวหน้าหวานคนนี้ภาคภูมิใจที่ได้นำความสามารถในการร้องเพลงฉ่อย
ที่เคยฝึกฝนตั้งแต่เด็กๆ มาแต่งเนื้อแนะนำของที่ระลึกบนเครื่องบิน
ยังเป็นการเผยแพร่แนวเพลงฉ่อย เพลงเอกลักษณ์พื้นบ้านไทย ทีนี้เวลาร้องบนเครื่องเนี่ยผู้โดยสารก็จะจะประทับใจ เพราะว่ารู้สึกว่าเออหนึ่งมันเป็นเป็นสิ่งที่แปลกใหม่
และสองคือคุณยังรักษาวัฒนธรรมไทยอยู่
ส่วนมากก็จะเซอร์ไพรส์ถ้าเป็นฝรั่งบิน flight ไปใต้ไปภูเก็ตหาดใหญ่อะไรเงี้ย
ผู้โดยสารฝรั่งก็จะแบบจะตบมือจะ รู้สึกว่าเอ้ยประทับใจ
ถึงแม้ว่าเขาจะฟังไม่รู้เรื่องแต่เราก็จะจะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษ

น้ำฝนยังใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียให้คำปรึกษากับน้อง
หรือคนที่สนใจอยากสารฝันอาชีพแบบเธอ
จนหลายคนยกให้เธอเป็นเน็ตไอดอล
เธอมองว่าทุกคนเป็นเน็ตไอดอลได้
โดยไม่จำเป็นต้องมองที่หน้าตาค่ะ
ถ้าเขามองว่าเราเป็นเน็ตไอดอลในส่วนของการให้สร้างแรงบันดาลใจ

พร้อมที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆทุกคน
บางคน บางคนชอบเข้ามาถามว่า
คำถามหนึ่งเลยพี่คะเป็นแอร์ต้องสวยไหม
คือเราบอกเลยว่าเราไม่ใช่คนสวย ไม่ใช่คนสวยตั้งแต่เกิดหรืออะไรเงี้ย
ทุกอย่างมันมันสร้างขึ้นได้ แต่งหน้าก็ช่วยคุณได้
มันอยู่ที่ ที่ทัศนคติ

มันสามารถทำให้คุณสวยได้จากจากภายในสู่ภายนอก
ปัจจุบันน้ำฝนปฏิบัติหน้าที่แอร์โฮสเตจ

และร้องเพลงฉ่อยทุกครั้งที่เธอขึ้นบินมาได้ราวสามเดือน
พร้อมตอบทุกคำถามและแชร์แรงบันดาลใจผ่านโซเชียลมีเดีย
ให้กับทุกคนที่ติดตามเธอ
นับเป็นการฉายมุมมองที่สร้างความสุข
จากอาชีพที่รักสู่รอยยิ้มบนโลกโซเชียลค่ะ
ภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน